ที่ลำปางคุณผู้ชมมีลุงเออมีลุงคนหนึ่งนะ
เขาระแวงเพื่อนบ้าน ระแวงว่า ครับ
ไอ้เนี่ยมันจะมาฆ่าเราแน่เลย

เอาปืนยิงเลยฮะ แล้วไปโดนเด็กด้วยนะ โอ้

ตอนนี้ผมรู้สึกเสียใจครับตรงนี้

เต็มใจที่ได้จัดการ
ถ้ามันผมถ้าผมตายถ้าผมมันตายผมก็ต้องตาย
นะไม่เสียใจเลย เต็มใจที่จะจัดการ

นี่ลุงเกษมครับลุงเกษมอัดแอร์อายุหกสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเอาปืนลูกซองยิงเพื่อนบ้านจนตายเลย
แล้วเจ้าตัวก็เล่าไปนะเล่าแบบสีหน้าไม่สะทกสถาน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ

เหตุเกิดเมื่อวานนี้ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสภแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนี่ยก็รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนโดนยิงเสียชีวิตริมถนนอยู่ในตำบลทุ่งพึ่ง
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอร่างของนายปฏิพลชัยชาติอายุสี่สิบเก้าปี
นี่ฮะตรงนี้ใกล้แคร่ไม้แคร่ไม้ไผ่เนี่ย
สภาพศพเขาใส่เสื้อกล้ามสีขาวครับ

และกระสุนลูกปลายก็กระจายเข้าสีข้างด้านซ้ายหลายจุด
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ท้ายกระบะสีขาวของเขาเองครับ
ที่บ้านใกล้เคียงอีกหลังหนึ่งเจอน้องผู้หญิงอายุสิบสองปี
โดนกระสุนเจาะเข้าแขนซ้ายหนึ่งนัด กระสุนฝังในด้วย
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องผู้หญิงวัยสิบสองก็ยืนคุยกับพ่ออยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับแล้วโดนลูกหลงจนน้องเขาบาดเจ็บ
ดีนะกระสุนไม่โดนจุดสำคัญ
ทางแพทย์ก็ให้น้องกลับมาพักที่บ้านได้แล้วครับไม่ได้เป็นอะไรมาก
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่าลุงเกษมคนก่อเหตุนะเขาหวาดระแวงอะคุณผู้ชม
เขาคิดไปเองว่า ปฏิพลจะมาฆ่าลุงเขา ว่า
แล้วก่อนเกิดเหตุปฏิพลขับกระบะมาจอดที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ยืนคุยกับเพื่อนอยู่สามสี่คน ซึ่งกำลังดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้าน
จู่ลุงเกษมมาแล้ว แกเดินออกมาจากบ้านปรีมาหาปฏิพลเลยนะ
แล้วเอาปืนยิงเข้าใส่ปฏิพล ปฏิพลไม่ทันตั้งตัวสิ
แล้วลุงเกษมอ้างว่าแค้นกันมานานแล้วกับไอ้ปฏิพลเนี่ย
ถ้าลุงไม่ฆ่ามันนะมันจะมาฆ่าลุง
แต่ชาวบ้านยืนยันว่า ปฏิพลผู้ตายเนี่ยเป็นคนทำมาหากินคุณผู้ชม
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลย
คนก่อเหตุก็คือลุงเกษมแกน่าจะหวาดระแวงไปเองมากกว่า
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวลุงเกษมไปตรวจหาสารเสพติดครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายแล้วเดี๋ยวจะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปครับ